แต่ว่าใครชอบกินทุเรียนมีแม่ค้าเขามาท้า

แม่ค้าอยู่ชนบุรีถ้าคุณกินหมดสี่กิโลกรัมภายในสามชั่วโมง
แถมเงินให้ห้าพันแต่ถ้ากินไม่หมดต้องจ่ายเงินตามที่กินไปนะ
มีคนไปลองของแล้วด้วยเอาไปดูที่ชนบุรีไปดูชนบุรีนะครับ
เขาบอกว่านี่เลยไปกินเลยกินหมดให้เงินด้วยเอาสิ
ลูกค้าหลายคนพากันไปทดลองความสามารถในการกินจุแต่ว่าเป็นการกินทุเรียน
ร้านอยู่ริมถนนนะฮะปากร่วมบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าของร้านเขาจัดกิจกรรมเลยท้ากินทุเรียนสี่กิโลให้หมดในสามชั่วโมง
ถ้าใครทำได้ได้เงินสดกลับบ้านไปห้าพันนะฮะแต่หากกินไม่หมด
ต้องจ่ายเงินตามน้ำหนักที่กินไปนะครับ นางสาวสิริญญาปโมทนัง
หนึ่งในผู้ท้าชิงเขาบอกว่าอยากจะมาลองแข่งแล้วเขาก็แอบหวังว่า
เขาจะทำได้สำเร็จนะครับทางด้านนางสาวสมคิตกฤษณภูติอายุห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านทุเรียนร้านนี้เขาบอกว่าเขาจัดกิจกรรมนี้มาหนึ่งปีแล้ว
ไม่ได้เพิ่งจัดนะมีลูกค้าทำสำเร็จไปสองคนในหนึ่งปีที่ผ่านมา
แต่ว่ากระแสตอบรับลูกค้ายังคงมีอยู่ปากต่อปากแล้วก็มีลูกค้ามาทดลองกินหลายคน
สุดท้ายก็แพ้ไปแล้วก็ต้องจ่ายเงินซื้อทุเรียนไปนะครับ
จึงอยากท้าไปยังลูกค้าคนอื่นที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย
ถ้ามั่นใจพอว่าคุณเนี่ยสามารถกินทุเรียนได้นะฮะ
ว่าสี่กิโลให้หมดในสามชั่วโมงคุณไปกินได้เลย
ตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปเขาเอาทุเรียนเตรียมไว้เต็มรถทุกวัน

น่ากินมากเดี๋ยวก่อนนะคือสี่กิโลนี่มันกี่ลูกอะคุณสองลูกกว่าไหม
มันก็ประมาณนั้นแต่คนนึงมันจะกินได้สองลูกไหม

แต่ว่าไปด้วยกันได้ไหมเพราะว่าถ้ากินไม่ได้แล้วแพ้

ทุเรียนผมขอเว้นเอาไว้เพราะว่าไม่ถูกกันกับทุเรียน
จริงเหรอคุณไปจ่ายเงินให้ดิฉันก็ได้